ขออนุญาตท่านผู้ชมที่อยู่ทั้งประเทศ

ไม่ถูกใจขอโทษ นะ ใช่ ขอโทษก่อนนี่ความคิดส่วนตัว

พอไปถึงเจอร่างทรงกำลังทรงกุมารทอง
เนี่ยนะน้องอย่างพูดเสียงเด็กๆอะ
บอกเห็นคอหักเห็นคอหัก
คอหักบอกว่าเนี่ยอาจารย์ จะคอหักตรงรีบมานี่แหละ
เจอเจออุบัติเหตุคุณน้องลุงเอกจะต้องตาย
แล้วพี่ทำไง?
แล้วบอกว่าผมต้องทำน้ำมนต์
โดยการที่ให้เขาทำน้ำมนต์ให้

ตอนตายน่ะมึงตายตอนไหน
เขาบอกว่าเขาตายตอนอยู่ในท้องเอาอ่านหนังสือออกเลย
เด็ก มึง หนังสือออกได้ไงเนี่ยอ่านหนังสือออกชัดเจน
ยังท่องคำพระไม่ได้เท่านี้เลยแล้วเอามาจากไหนผมออกจากบ้านเลย
ผมขออนุญาตอาจารย์ลักษณ์เนี่ยไม่ได้มาอวยนะ
ผมเป็นคนผมไม่กลัวอยู่แล้วถ้าผมจะพูดอะไรผมพูดตรงๆ เออ
อาจารย์ลักษณ์เป็นคนที่มีเชิงวิชาการมาก
และอาจารย์ลักษณ์พูดในลักษณะของวิชาหมอดู
เป็นเชิงวิชาการเลยทั้งนั้น ซึ่งมันมีเหตุและมีผล
อย่างบอกว่าชาติที่แล้วจะเป็นยังไงไม่รู้แต่จิตมันติดมา
เมื่อจิตมันติดมามันก็มีพฤติกรรมตามจิตที่รับสั่ง

เข้าใจได้เลยแล้วก็เชื่อได้แต่ว่าก็ยังไม่ได้อยากรู้

เพราะมันไม่รู้ว่าในวันเดือนปีที่ผ่านไป
คนเราจะเข้มแข็งหรือมีแรงอะไรมากระทบหรือบีบคัน

ถ้าหากมันรู้ความเป็นจริงว่า
มันมีสิ่งเหล่านี้เคยเป็นความรู้ได้ยินผ่านหูมาบ้าง
ก็จะได้เข้าใจได้ว่าอ๋อเพราะเรามีดวงจิตชั้นปกครอง
จึงต้องเจอกับเหตุอุปสรรคปัญหา
เราจะต้องยืนอยู่ท่ามกลางเป็นเหมือนต้นไส
เราจะต้องยึดมั่นโอ้เราทำไมถึงชอบไอ้สิ่งเหล่านี้
บางทีเราไม่มีคำตอบเราทำไมจึงชอบศิลปะวัฒนธรรมประเพณี
นี่มันเครื่องประกอบในราชพิธีที่สำคัญ

เราต้องดำรงคงอยู่เพราะเราเคยเป็นผู้รักษามันไว้
แล้วเราเวียนเกิดมาเราต้องรักษาต่อนี่ไงครับเท่านั้นเอง
ถ้าพี่เอกไม่มีความหวั่นไหวหรือไม่มีเหตุการณ์อะไร

เพราะเป็นผู้พิทักษ์รักษาจึงต้องรู้ว่าเคยเป็นอะไรมาก่อน
จะได้รู้ว่าในสิ่งที่เป็นไปนั่นคือความงามสมบูรณ์พร้อม
เจอปัญหาอันใดสู้เถิดเพราะเคยได้ทำอย่างนี้มาแล้ว

นี่แสดงว่ามดดำเนี่ยชาติที่แล้ว
ต้องมีจิตอะไรสักอย่างหนึ่งที่เขาเป็นของเขาอย่างนี้

ถึงแบบเออใช้วิธีการพูดเป็นประชาสัมพันธ์จัดโน่นทำโน่นทำนี่
แล้วมดดำเนี่ย แต่ลงถูกลงโทษไม่ได้ใส่กล่องเสียงให้
จริงทำก็ทำได้แต่มันเป็นเอกลักษณ์
ไม่เคยมีหรอกนักจัดรายการวิทยุคนไหนที่เสียงอย่างเขาอะ
เขาต้องเทสทั้งนั้นนะหนูแหม่มเวลาไปจัด
สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับพบกันทาง

ไม่
มีมีเขาคนเดียว เป็นเอกลักษณ์
พี่เอกต้องถามพี่เอกต่ออีก ว่า
ว่าตั้งแต่เด็กพี่ก็ใช้ชีวิตไม่ได้สบายลำบากเลยแหละ
คือเป็นคนที่เสียสละนะเข้ามาทำงานในกรุงเทพ
เพื่อที่จะส่งเสียน้องๆทุกคนให้เรียนหนังสือ

ก็ตอนแรกก็มาเป็นตอนนั้นเริ่มเป็นนักร้องแล้ว
ก็มาอยู่ในคาเฟ่ สมัครงานเดินตั้งแต่สะพานขาว
น้องแหม่มรู้จักใช่ไหมสะพานขาวมาสะพานผ่านฟ้า
สมัยก่อนถนนราบเนินมันมีแต่คาเฟ่ทั้งนั้นเลย ค่ะ
แวะ น่นแวะนี่แวะนั่นแวะนี่แวะแวะทุกที่เลย
ไม่มีใครรับ แล้วก็แต่ถือโน้ตเยอะมากเลย
โน้ตเนี่ยถือเยอะการถือโน้ตเยอะเพื่อที่จะบอกเขาว่า
ร้องเพลงมานาน มัน มันมีโน้ตเยอะ อ๋อ
มาจนถึงปิ่นเกล้านึกในใจตรงที่สะพาน
เพราะฝนมันลงโปรยๆอย่าอยู่เลย
เพราะมันแบบสาหัสมากแล้วคือมาอยู่แล้วมาตกงานอยู่นานแล้วนะ
อันนี้ผมเล่าข้ามวันนี้ขอโทษพ่อขอโทษแม่แล้วกัน
คือไม่อยู่แล้ว ชีวิตมัน มันทุเลศที่สุดแล้วอะ
กับการเข้ามาคนมาอยู่ในกรุงเทพเนี่ย
ก็คิดว่าเดี๋ยวเดินไปถึงกลางสะพานก็จะกระโดดเลย
คือ ฆ่าตัว ตาย อยาก อยากฆ่าตัวตายอยากกระโดดเลย
คือใจมันวูบขึ้นมาตอนนั้นแล้วก็ทำจริงด้วย
สว่างมากเลยอะเป็นสปอร์ตไลท์แล้วมีรถเครน
ดึงรถไอ้ไอ้ไอ้มินิขึ้นมาจากแม่น้ำเจ้าพระยาน่ะ
ไหลแบบคน ตายติดอยู่ในนั้นหิ้วขึ้นมา

คุณนะ ขอบคุณรถคันนั้นนะขอบคุณรถ
คือจริงตัดสินใจจะโดดแล้ว
นี่รอดตายเพราะไอ้มินิคันนั้นแน่นอนเลย

คนติดในรถ ติดในรถ ไปเลย

ชื่อคุณปุ๊ภูเขาทอง

มีคอลัมน์ที่เขียนว่าวัยฉกรรจ์
อ่าท่านมาเห็นผมในปลาติโน
ผมเป็นนักร้องอยู่ในปาลาติโน

อาจจะ เสียตัว ก็ได้จริง ๆพี่หล่อมากมันน้ำจริงๆตอนนั้นอะคมแบบว่าไม่เหมือนตอนนี้ เสร็จ พี่แน่เสร็จพี่แน่
หน้าคมปั๊บ ตัวเล็กผอมบางเปรียวเป็นใบข้าวมากเลย ตัวเล็ก
ก็ พี่ปุ๊พาไปให้อลังดูเพราะเขาต้องการพระเอกเรื่องโกมิน
ไปถึงปั๊บก็แต่งตัวใส่จุกนั่นเลย แล้วออกมาเดิน แล้วก็ให้พูด
กลับถวายบังคมพระเจ้าค่ะ คือทองแดงทั้งนั้นเลยที่พูดอะพูดไม่ชัดไง
ไม่เป็นไรท่านอำมาตย์ขอเชิญท่านนั่งได้ตามสบาย
มันยังไม่ได้ใช่ไหมตอนนั้นมันยังไม่ ได้ คือมันไม่ได้เลยมัน พูดอะ
ลิ้นแล้วนักแสดงทุกคนที่มาขอเป็นคนภาคกลางหมดเลย เออ
เขาก็ ปรากฏว่าอาหลังเลือกพี่ ว้า อันนั้นพี่เหรออันนั้น พี่เหรอที่หัวจุกอะ ฮะ อาหลังเลือก อาหลังเลือกพี่แล้วทุกคนถามพี่ลุงวิหล่อถามว่า
ทำไมพ่อไม่เลือกนั่นล่ะเขาพูดภาษากลางไม่ชัดเลยอาหลังบอกหนังเราพากนะลูก
แต่หน้ามันได้ หน้ามันคมอลังนี่ตาถึงมาก เอาจริง ๆโอ้ยพอใส่ชุดนั้นปุ๊บเนี่ยนั่ง เออนี่ นี่

ก็ดังนะโกมินกุมารพระธินวงศ์กายเพชรกายสุวรรณ

น้องเบ้นอายุสิบสี่อยู่เลย โม่งป่าได้รับรางวัล

กบไม่กบอ่ารู้สึกว่าจะกบด้วยมั้ง
เพราะว่ากบเขาก็มาจากหนัง จาก อ๋อเหรอ ใช่
แล้วก็มาเลิกตอนเรื่อง

หนูจำได้แล้วพี่หนูดูหนูดู
เท่มากเลยอาหลังเขียนในบทไว้ให้เลย
ถ้าหากทุกคนคิดแต่จะเล่นบทที่ ดี

วันนี้เราจะไม่มีตัวละครที่เป็นไอ้ง่อย

พี่เล่นเป็นตัวนี้แล้วดังมากละครตอนนั้น

ก็ไปในคาเฟ่คือยังร้องอยู่คาเฟ่ไง
พี่เล่นละครจากจากวงแต่พี่ก็ยังเป็นนักร้องร้อง คาเฟ่ ละครก็เล่น เพลงก็ร้อง อืม ยังเป็นนักร้องคาเฟ่อยู่พ่อชวน
ไปเห็นปั๊บแกก็เอาไปบันทึกเสียง แต่บันทึกเสียงชุดแรกเนี่ย
มีเพลงให้มาท่องเนี่ยทั้งหมดสิบ สิบ สิบสองเพลงไอ้สิบ สิบสามเพลง

ร้องไม่ได้ไม่ชอบแล้วก็มาอัด

อัดสิบสองเพลงนี้อัดเสร็จปั๊บ
อาจารย์ ปั๊บ
เอาไปเสนอบริษัท ไปเสนอค่าย

เซ็นสัญญาเรียบร้อยดีใจมากเลย
อีกเจ็ดวันค่ายประกาศ

นี่ที่อาจารย์บอกอยู่เนี่ยตนุเป็นวินาศ
ทีนี้เรามาดูว่าเหตุผลของดวง

อะงั้นลองดูอาจารย์

ผมต้องอธิบายรากของราศีมีนก่อน

ราศีเมษคือศีรษะราศีพฤศพคือคอ
มิถุนคือแขนทั้งสองข้างกรกฎคืออก

มีน อะไรนะเครื่องเพชร พิจิกพิจิก

อ๋อ เฮ้ยแต่สิงห์มันก็พิจิได้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเลย ขอโทษ มั่ว เดี๋ยว

ลักษณะราศีมีนคือตำแหน่งเท้า

และชอบการเดินทางเห็นแล้วโรคจิตบาง

ฉะนั้นเลยมีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเท้า
ซื้อไหม ใช้คำว่าเป็นบ้าดีกว่า

แพง แล้วก็ไม่ใส่ กลัวเก่า ใส่มั่งยังมีใส่ ซื้อมาไว้ทำไม เป็นอย่างนี้ วันหนึ่งในอดีตนั้น
พี่เอกชัยเคยอยากได้รองเท้าอยากได้รองเท้าแต่มันก็ไม่มีโอกาสได้พอวันที่พอจะมี
เลยซื้อเลยเก็บมาก แล้วข้อที่สองราศีมีนลัคนามีนเนี่ยนะชอบการเดินทางมากที่สุด ซัมเมอร์เลย
ไปไหนก็จะไปเรียนรู้ไปรั่วหยางก็จะไปดูศิลปะวัฒนธรรมประเพณีนู่นคนบุคคล
แล้วก็จะดูทุกอย่างเก็บทุกอย่างเขาเรียกว่าเป็นบุคคลที่เป็นผู้จาลึกประวัติศาสตร์
ทุกเรื่องราวแล้วอยู่ในหัวเอามาแยกย่อยประมวลเพราะดาวประจำตัวเป็นดาวพระหัสคือดาวครู
มีนคือการเดินทางไงเท้านี่คือความหมายแล้วประการต่อมาที่สำคัญในดวงชะตานี้เนี่ยเห็นได้ชัดว่า
ดาวประจำตัวอยู่ลักษณะราศีมีนแล้วเจ้าตัวเกิดวันจันทร์พฤหัสบดีเป็นมูระ
คำว่าพระศรีเป็นมูระแปลว่าอะไรต่อให้ดูให้พี่เอกวันใดก็ตามทีในอดีต
มูระแปลว่ามูล มีเนื้อมีหนัง อย่างไรเสียต้องมีวันนี้คือวันที่ท้วมมีเนื้อมีหนัง
สมบูรณ์ภูมิสุขอ้วนแน่ๆมันมีวันนี้แน่ๆเพราะเพราะลัคนาและและวันที่เกิดเนี่ย
มันทำให้ดาวประจำตัวเป็นมูระและอยู่ในเรือนลาหูลาหูคืออุสาหะนี่คือราก
หนึ่งในอิทธิบาทสี่บุคคลจะประสบความสำเร็จได้พระองค์บอกว่าต้องมีฉันทะวิริยะจิตตวิริยะสาพี่เอกมีตัว
ตัวนี้เด่นชัดมากเอกชัยเนี่ยนะคือขยันมากกว่าคนทั่วไปผมพออธิบายคำว่าขยันพอเข้าเข้าไหม
พี่เข้าใจที่ผมพูดไหม เข้าใจครับเพราะ ว่า เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เวลาดูฉันไม่เห็นใส่อารมณ์แบบ จริงจังอย่างนี้เลยดูผ่านๆไปพูดประโยคสองประโยค เออก็อีตาคนนี้ไม่ เชื่ออะไรง่ายๆ
ก็ต้องเจาะ ลึกถึงแก่นใจว่าลึกๆเนี่ยมันมีรายละเอียด detail เออ ต้องไล่ไปถึงทักษาตรีวัยว่าทักษาที่บิดาประจำตัวเนี่ยไปอยู่ในมูละไปอยู่ในเรือนอุตสาหะแปล ว่า จบอารมณ์ เสีย เนี่ย ของ
เป็นคนที่มีความรู้สึกเป็นคนมีความรู้สึกนะว่า ขยันให้ตายมันก็ไม่ตายเพราะความขยันเหนื่อยมันก็เดี๋ยวก็พักได้
ให้เหนื่อยที่สุดเพราะเราเกิดมาจนเราไม่มีอะไรแต่รู้สึกเลยว่าสักวันหนึ่งต้องมีแต่บอกใครไม่ได้ เข้าใจไหม ลึกๆรู้เลยว่าสักวันหนึ่งต้องมีอืม
มันมีคำตอบเยอะอยู่แล้วในความรู้สึกในจิตวิญญาณว่านั่นนี่พี่เอกเอกชัยมีเนี่ยนะรู้ไว้แล้วว่าจะมีแต่บอกใครไม่ได้
แต่อยู่ๆจะทำเพลงเหมือนจะดังแต่ก็ไม่ได้ทำไงบริษัทก็ประกาศตนุเป็นวินาศตนุเป็นวินาศ
แล้วถ้าเล่นละครต่ออะไรจะดังไหมจะดัง
เป็นอย่างนี้นะถ้าทำเพลงในวันนั้นดังประสบความสำเร็จ เขาขาดความเป็นครูรุคือต้องเรียนแบบนะต้องอธิบายอย่างนี้นะ ต้อง ต้องอ่าโอ้ผมรู้ แล้ว

เข้าใจยัง ครูหลัง เป็นตระกูลค่ายที่ทำผลงานที่เกี่ยวข้องกับศิลปะวัฒนธรรมและมีความจงรักภักดี
เป็นคนที่คิดดีทำดีแบ่งปันเกื้อกูลมีใจดีจิตใจดีงาม
แต่ถ้าเกิดใครคิดแต่ประโยชน์หาประโยชน์สร้างประโยชน์แล้วไม่รู้ว่าจะรอบแรบซุกซ่อนยังไง
เดี๋ยวพี่เอกชัยไปแตะปุ๊บนะไอ้ที่มันมีความเป็นเทามืดซุกอะไรกะจะเล่นเอาเองโกงเองนะ
เดี๋ยวก็ต้องจบไปก่อนไม่ได้ทำ
คือไล่มาตั้งแต่เรื่องของการความขยัน จริงๆผมเอามาสอนน้องแล้วก็เอามาสอนคนที่อยู่รอบข้างตลอด
แล้วก็ทำให้ดูตลอดมดดำอาจารย์

รำโนราร้องเพลงเล่นหนังตะลุงทุกอย่างมันต้องมาตกผลึกที่เราฝึกจนกับแบบมันมันได้ที่ของมันเชี่ยว

ใช่ครับ ถึงวันนี้ที่มันยังอยู่ได้อยู่ในสังคมเพลงอยู่ในได้ในวงการบันเทิง
เพราะตัวเองตกผลึกแล้วมีองค์ความรู้ที่คิดค่อนข้างว่า

มันพร้อม ครับ ไม่ใช่ทำท่า คืออย่างนะในดวงชะตานี้มีดาวดวงหนึ่งครับแม่หมอ มีดาวพุธดาวพุธคือดาวแห่งการพูดคิดอ่าน ค่ะ
เขียนนักปราศความเป็นปราศความเป็นฝ่ายเดินฝ่ายรู้เนี่ย
ดาวดวงนี้เล็งชะตาตัวของพี่เอกชัยตั้งแต่วันที่เกิดเลย
และเป็นเกษตราธิบดีแปลว่ามั่นคง
ในอดีตเนี่ยเขาเรียกดาวเป็นเกษตรมหาจักรมหาอุตราชาโชค

โหรศาสตร์รุ่งเรืองในสมัยกรุงศรีอยุธยาแปลว่าอะไร
เขาวัดความมั่นคงของคนในสมัยนั้น
ด้วยการที่ได้ศักดินาและครอบครองที่ดินใน

เพราะฉะนั้นเขาจึงวัดดวงชะตาที่ได้มาตรฐาน
มีมาตรฐานว่าได้เป็นพญาได้เป็นคุณพระคุณหลวงว่าดาวเกษตรพี่เอกชัยมีดาวพุธเป็น เกษตราธิ บดีเพราะฉะนั้นเวลาโหรโบราณเขาจะดูเนี่ย อ้าวเอกชัยเข้ามารับราชการในสำนักราชวังดาวเป็น เกษตรา
พุทธเป็นเกษตราธิบดีต้องสนับสนุนส่งเสริมให้ไปอยู่ในฝ่ายของปราชญ์
ผู้คิดผู้เป็นส่วนของการคิดเขาจะไม่เอาไปสู่ของความเป็นนักรบ
เขาจะสวดจัดโขนเขาจะดูวิเคราะห์ว่าเอาไปฝึกฝนในส่วนของความเป็นปราชญ์
นาตะดนตรีในส่วนของการทูตอย่างนี้เป็นต้น

เลยเป็นที่มาของอัลบั้มที่สองย้ายสังกัด

คือมันจำเป็นต้องย้ายเพราะสังกัดนั้นมันล้มไปแล้ว

พอย้ายก็หาเพลงไม่เจอเพราะว่าเพลงที่มันได้มามันไม่ครบมันขาดเพลงเพลงหนึ่ง

ชื่อว่าเพลงพี่มีแต่ให้ก็คือเพลงแจ้งเกิด
ดวงของคนเนี่ยเวลามันพลิกนี่มันพลิกได้หน้ามือเป็นหลังมือจากบ้าน

ต้อง ไปเอาบ้าน เก่าๆอยู่จนถึงวันนี้คุณเอกชัยมีบ้านทีซื้อทีทั้งหมู่บ้านฮะ บ้านจะโดนยึด
เงินพี่เอกเหลือนักหรอซื้อเกือบทั้งกี่เปอร์เซ็นต์ของหมู่บ้านฮะ
มาถึงวันนี้ถ้าสมมติว่าผมอาศัยเฉพาะเพลงอย่างเดียวนะมดดำน้องหนุ่มแหม่ม

แต่สิ่งที่เรายืนอยู่ได้และประคองเราได้ก็คือวัฒนธรรมต่างหาก
ความที่มีชื่อเสียงก็เอาตรงนี้ไปช่วยสังคม

ตามดวงจะเป็นนักการเมืองหรือไม่
เพราะฉะนั้นสิ่งที่อยากจะให้คนยกมือไหว้ผมในฐานะครูบาอาจารย์
ไม่อยากให้ไหว้ในฐานะรัฐมนตรี
หลายคนคำถามเด็ดที่จะต้องถามในค่ำคืนนี้
เขาบอกว่าดูจากเอกชัยศรีวิชัยแล้วเนี่ย
ซื้อที่ดินทีนี่น่าตกใจมาก
ความจริงแล้วคุณไม่ได้ร่ำรวยมาจากศิลปะวัฒนธรรมหรอก
คุณร่ำรวยมาจากการเป็นมาเฟียภาคใต้
สิ่งที่คิดเอาไว้ที่มีปัญหาที่บริษัทจะเริ่มขยับเดินหน้า

ได้รับการยอมรับมากขึ้นและ ทะลุแตกเลยนะหลังเจ็ดสิงหา
ถ้าถูกเนี่ยนะ ผมจะเอาพานดอกไม้มากราบ

เราจะ ยังไม่ แต่ถ้าไม่ถูกก็จะกลับมาเหมือนกัน